ร้องไห้แบบไม่กล้ามองหน้าคนอื่น
ไม่รู้ว่าเขาเกลียดเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดไปหมดเลยว่าทุกคนไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ย

จริงๆยังไม่ได้อยากเปิดด้วย

เพราะอะไรอะคะทำไมความเป็นอเล็ก

คบกันและรักกันได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ

มันกลายเป็นเราโตมาด้วยกันนะคะ

มาที่เผชิญหน้ากับกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ

ว่ามันน่าจะมีมาตั้งนานแล้ว

ใช่แล้วก็มีแบบ

มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี อืม
ส่วนใหญ่เขาบูลลี่เต้ยเรื่องอะไรอะคะ

แล้วก็มันแบบอยากจะอธิบายคำนี้มากเลย

ทุกวันนี้มันเป็นแบบวายแบ๊ว พูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักซะ

ตกใจแล้วเนี่ยมีแรดด้วยเหรอ มีแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วมีค่ะ
นี่พอเข้าใจได้มันอาจจะเป็นความหมายในเชิงที่แบบกึ่งกลางอะนะ แต่แรด ใช่
ไม่โอ้โหมันหวานโดดเค็มโดดเลยนะชัดเจนเลยนะ มีมีหมดอะค่ะ

ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย อืมก็แบบเอ๊ะ เขาไม่ได้ ใครวะเนี่ยอะไรเงี้ยเราไปทำอะไรให้เขารู้สึกขนาดนี้อะไรเงี้ย ครับ โอ้โ ฮ
ใช่ค่ะก็ต้องเจอแล้วเราไม่รู้ด้วยว่านั่นคือเราโดนบูลลี่อะ
ตอนนั้นอ่านแล้วตกใจไหม?

แล้วหนูเป็นคนแคร์คนอยู่แล้วด้วยอะ ร้องไห้แบบ ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว อืมอืมอืมอืมอืม
ไปเดินห้างไปสยามไม่กล้ามองหน้าคนอื่น
ไม่รู้ว่าเขาเกลียดเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดไปหมดเลยว่าทุกคนไม่ชอบเราอะไรอย่างนี้

ก็คิดซะว่าสุดท้ายกลับมาอยู่ที่ตัวเองค่ะ
ว่าแบบเอ๊ะเราได้ไปทำอะไรไม่ดีกับคนอื่นหรือเปล่า
ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรใครจริงเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาพิมพ์

เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครค่ะเขาอาจจะรู้จักเราก็ได้

ก็แบบทำตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ
ระหว่างคอมเมนต์แย่กับคอมเมนต์ดี

อันที่ด่าอันที่พูดในแง่ลบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาสิ่งนั้นอะมาเครียดแหละ
ทั้ง ที่แบบเฮ้ยจริง ๆ แล้วมีคอมเมนต์ดีๆอีกเยอะแยะมากมายน้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์

ใช่ค่ะเหมือนแบบเราอยากให้คนรักเรา
ทุกคนในโลกอะซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้อืม
เท่าทันด้วยแล้วก็ต้องกรองมันด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม มีวิธีกรองยังไงล่ะ
ข้อแรกเลยนะคะถ้ามีคนมาคอมเมนต์ถึงเราอะ ครับ
เราต้องรู้ว่าตัวเองดียังไงอะค่ะ
เราต้องรู้จักคุณค่าของตัวเองก่อนว่า

เราไม่รู้ว่าเราดียังไงเราไม่รู้ว่าเราทำดีอะไรมาบ้างอะ
ใครมาว่าเราเราก็จะเอนตามเขาไปหมด
หรือเราอาจจะรู้สึกแย่กับทุกอย่างไปหมด
หรือโมโหกับทุกอย่างไปหมดก็ได้
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราอยู่กับเราจริงๆอะ

เราอยู่กับชีวิตจริงของเราแล้วอะ
ก็ถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเรื่องของเขา
อืมขอบคุณมาตาลดามากนะ

ปัจจุบันเต้ยไม่ค่อยมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับความรัก
แต่พอคนมารู้อีกทีก็ตกใจนะเนี่ย

แตกต่างค่ะ ณปัจจุบันมันคือ อืม ครับ
มันไม่ใช่ความรักเหมือนตอนเด็กๆแล้วอะค่ะ

คือเหมือนกับหนูจะพูด มันเบาขึ้นเรื่อยเหรอ?
สำหรับคนนี้ไม่เบาค่ะ

มันก็มีสิ่ง ที่ต้อง จูนกันค่อนข้างเยอะค่ะ อ่า อ่าอ่า ค่ะ

แต่ตอนนี้มันเหมือนกับอ๋อการที่เราได้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
แล้วเราได้ เหมือนแบบเรียนรู้ที่จะยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็นอะค่ะ มัน ก็ อืมอืม อืมอืม
นี่กี่ปีแล้วคะ ใช่ใช่ใช่ นี่พูดแบบเต็มปากเต็มคำแบบ ที่คบกับคนนี้
พี่นี่ตกใจนะส่วนใหญ่ดาราเขาไม่ค่อยพูดว่าที่คบกับคนนี้นะ
เอาเหรอคะ หนูไม่ได้เป็น ดาราหนู ไม่ได้เป็นดาราชัดเจนเลยนะ ซึ่งน่ารักซึ่งน่ารัก
ที่คบกับคนนี้กี่ปีแล้วคะ เอ่อปีครึ่งค่ะ
ที่เปิดตัวว่าเป็นแฟน หกเดือน
จริงๆที่เปิดตัวก็ไม่นานมากค่ะ แต่ว่าคุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว ใช่รวม ค่ะ อ่า
สิริรวมทุกอย่างน่าจะประมาณปีครึ่ง จริงๆยังไม่ได้อยากเปิดด้วย
โค นันน่ะเก่ง นักสืบเก่งมาก ค่ะ ทำไมอะ นักสืบโซเชียลนะ อ่าอ่าอ่า ครับ
เพราะว่าที่ยังไม่อยากเปิดเพราะว่ารู้สึกว่าอยากคุย
จนรู้จักกันมากกว่านี้ก่อนอะไร
เจอกันที่ไหนเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ย
เออรู้จักจริงๆเต้ยเคยเจอเขาแล้ว ตอนเต้ยอยู่มหนึ่ง ครับ
ตกใจนะเนี่ยพรหมลิขิตนะ ตกใจ เหมือนกัน
หนูว่างงมากเลยเพราะว่าหนูเจอเขาในลานไอซ์ค่ะ ค่ะ
เหมือนจำได้ว่าเขาไปเล่นไอซ์อยู่ค่ะ
แล้วก็ รู้ว่าคนนี้หน้าตาอย่างนี้
แล้วเมื่อก่อนนี้เขาก็มีชื่อเสียงอยู่ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันค่ะ อ่า
ก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาชื่อนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ผ่านมา เขาเป็นเขากำกับโฆษณาใช่ไหมคะ อ่าใช่
เขากำกับโฆษณาตัวแรกงานของเขาอะค่ะเขากำกับเต้ย
ก็เลยเหมือนแบบเออได้รู้จักกันมากขึ้น
แล้วก็ไปเจอเขาที่บ้านพี่เคนค่ะ
เคนธีรเดชของเราเนี่ยแหละ ใช่พี่เคนสุดที่รักของเต้ย
ครับ พอไปเจอเขาที่บ้านพี่เคนเพราะช่วงนั้นเขาทำงานด้วยกัน อืม
ก็เลยแบบอ๋อคุยกัน

หนูแบบดีมากหนูได้เพื่อนที่คุยเรื่องบ้านเพิ่มอีกคนนึงแล้ว
ดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่ คุยแต่ในส่วนใหญ่
เขาจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ คุยกับเขาในนั้น อ๋อ
แล้วก็กลายเป็นว่าคุยไปคุยมาอ้าว แบบเออมันเริ่มแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันคงเป็นความรัก ที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่
อะไรอย่างนั้นหนูอยากตอบว่ามันคงเป็นความรักโอเค มันคงเป็นความรัก
แล้วพอหลังจากนั้นก็เหมือนแบบ เออหนูไม่ได้อยากเหรอคะ
หน้าคนแดงแดง อืมอืมอืม บลัชออนแหละ อืม

ยิ้มหวานหวานนะเวลาเล่าเรื่องนี้ โอเคยิ้ม ก็ได้โอเคโอเค
หลังจากนั้นก็เหมือนแบบว่า มา คุยกับตัวเองนิดนึง
ว่ามีคนเข้ามาคุยด้วยบางทีหนูไม่ได้อยากรู้จักเขา
แบบไม่ได้อยาก เป็น อยากรู้จักเขามากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นพี่เป็นเพื่อน ได้ ครับอ่า

ใช่แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากรู้จักเขามากกว่านั้น
ว่าเขาเป็นคนยังไง มีความคิดยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่คนนี้เต้ยรู้สึกว่าเต้ยอยากรู้จากเขามากขึ้น ว่าเขา เป็นคนยังไง อืมอืม อืม
ปฏิกิริยาทางกายภาพมันเป็นแบบไหนหัวใจพองโต
แบบเลือดลมสูบฉีดหน้าชมพูเหมือนตอนนี้นะคะที่พูดคุยถึงเจโต เนี่ย
มันจะเป็นแบบนั้นไหมที่ตัดสินใจว่าโอเคจะสารต่อเกินระดับความเป็นเพื่อนขึ้นไปเรื่อย
แล้วก็หนู แวะไปเจอเขาที่กองที่ตอนนั้นเขาทำงานอยู่ อืม
แล้ว มันก็เป็น อารมณ์ประมาณว่าคุยกันสองคนไม่ได้บอกใครอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแบบไม่ได้อยากยังไม่อยากให้ใครรู้เพราะเรายังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็เป็นแบบตลกดีค่ะ เหมือนต้องทำเป็นแบบอ๋อ
แต่ไม่รู้จักกันแต่ฉันคุยกันทุกคืนนะฉันคุยกันทุกวันนะ เหรอ อ๋อ ใช่ค่ะแปลกๆ
น่าจะเป็นความ artist อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ อืมแล้วก็ ก็เป็นคนที่ น่ารัก แบบเป็นคน ใจดีคนหนึ่งค่ะแต่ว่าก็เป็นฝั่งแสดงออกไม่เก่งเหมือนกันค่ะอืมอืม ครับคันหัวเลย
จริง ๆ ก็มีแบบ เอ๊ะ หรือจะเลิกคุยหรือจะคุยหรือจะอะไร

ใช่เพราะว่าเหมือนเราก็โตแล้วอะค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่ามันโอเคก็คือโอเค
จัดเลยค่ะ เพราะว่าตัวเต้ยเองอะก็กลัวจะดูแลครอบครัวไม่ได้ด้วยมันคือเรื่องของความมั่นคงค่ะ ใช่ไหมอืม
กลายเป็นเขาซวยที่จะต้องมาแบบว่านี่ฉันจะต้องมาแบกความมั่นคงของเธอด้วยเหรออะไร
บางทีเต้ยก็มันก็มากเกินไปสำหรับเขาเช่นกันอะไรเงี้ย
มันก็ทำให้คือการคบกันครั้งนี้เต้ยว่าเขาได้เรียนรู้ตัวเขาเองด้วย
เต้ยก็ได้เรียนรู้ตัวเองด้วยผ่านจากการที่แบบเรามาเจอกัน
คิดและวางแผนไกลขนาดไหนคะสำหรับความรักครั้งนี้ อืม ไม่
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่เนเต้ยว่าเรื่องนี้เราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆด้วยล่ะค่ะ
เป็นผู้หญิงที่กลัวการแต่งงานไหมเราจะมีภาพวันแต่งงานสำหรับเราไหม
ไม่มี ไม่มีลูก

ว่าขนาดครอบครัวหนูยังกลัวดูแลเขาไม่ได้ขนาดนี้เลยอะเออก็เลย
แบบเฮ้ย ลูกเดี๋ยวเอาไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ค่ะ

ณตอนนี้บันทึกเอาไว้ว่ายังไม่คิดอนาคตก็ไม่แน่
ไม่รู้ค่ะชีวิตคนเรามัน เปลี่ยนแปลงได้ตลอ่ ด ใช

ก็เป็นไปได้หรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้อ่า
เรื่องแต่งงานก็เหมือนกันวันนี้ก็เป็นการบันทึกณวันนี้

เต้ยคิดว่าเรื่องแต่งงานเต้ยไม่ได้ซีเรียสค่ะ
อยากมีคู่ชีวิตที่ดี
คู่คิดคู่ชีวิต ที่ปรึกษาหารือแล้วมีความสุขไปด้วยกัน ใช่ ใช่ค่ะ
นิยามมันเป็นแบบนั้นณช่วงเวลานี้ใช่ไหม?

เห็นภาพเรากับเจโตอยู่ด้วยกัน สามปีห้าปีเห็นไหม

คุยเรื่องแต่งงานกันไหมคะถามเป็นนักข่าวบันเทิงนิดหน่อย

เอาให้ว่าเราเข้าใจกันเราไม่ตีกันก่อนค่ะ

ไม่ค่ะ เมื่อก่อนใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้หนูแบบว่าทำทุกอย่างได้เพื่อความรักค่ะ

ทำงานเสร็จดึกดื่นหนูขับรถไปหาก็ได้

หรือแบบทุ่มเทมากแบบเออไม่เป็นไรวันนี้ไม่ทำ
แบบไม่ไม่ มีเรื่อง มีเรื่องที่ต้องทำแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว มา ดูแลคนนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทิ้งทุกอย่าง เพื่อ เธอ

ก็แบบเป็นเจดันเป็นแบบสะพอใส่สะพอสุดอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูว่ามันไม่ได้เรียกว่าคลั่งรักหนู แค่เป็นคนแบบก็จริงจังอะอืม
แล้วก็แบบอยากให้อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดกับคนที่เรารักอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นคนจริงจัง หนูก็ยังเป็นคนจริงจังเหมือนเดิม
เหมือนแบบเราก็ต้องมีพื้นที่ของเราด้วยเราก็มีงานของเราที่ต้องรับผิดชอบ
เมื่อก่อนหนูก็รับผิดชอบงานไม่ได้ไม่รับผิดชอบนะคะ ใช่ใช่ใช่ใช่

เพราะว่าเราทำงานก็หนักแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาส่วนตัวก็ควรจะมีเวลา ของครอบครัวก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การที่แบบเรามีความรักมันก็ควรที่จะแบบมาเป็นแบบเหมือนเป็นน้ำ
เป็นอะไรที่แบบเกื้อกูลกันไปอะไร ครับ
ส่วนใหญ่ในชีวิตเต้ยนะคะถ้าใครติดตามเต้ยมาแบบพี่เรนะคะ
จะรู้ว่าเต้ยมีแฟนน้อยมาก และทุกครั้งที่เต้ยมีแฟนแม้จะเลิกลาก็ยังเป็นมิตรภาพดีๆ
มันมีจริง ๆ นะสำหรับเต้ยทำไมเต้ยถึงมีมิตรภาพกับคนที่เลิกลากัน
สามารถคบกันเป็นเพื่อนกันได้เป็นเพื่อนที่ดีกันได้
เอาตัวเต้ยก่อนนะ คะเต้ยรู้สึกว่าสำหรับเต้ย ใช่ใช่ใช่ครับ
ทำดีที่สุดกับคนคนนั้นที่เต้ยรัก เต้ยจริงใจกับเขา
เราก็อยากให้เขาได้มีสิ่งที่ดีอะค่ะ อืม
แล้วก็ในช่วงเวลาที่เราคบกันอะมันมีแต่ช่วงเวลาที่ มันก็เราก็ได้เรียนรู้อะไรระหว่างกันนะคะ
แต่มันเหมือนกับเราเป็นเพื่อนสนิทกับเขา มากๆอะ อืมอืม
ต้องสี่ปี สามปีสี่ปีห้าปีอย่างนี้
แล้วทำไมเราถึงต้อง ไม่คุย กับเพื่อนสนิทที่เรารักในช่วงเวลาหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยไม่ดี ใส่กัน
มันก็แค่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ เป็นอีกแบบหนึ่ง อืม อืม ค่ะ
อเล็กเรนเดลโอ้โหมันมันเป็นมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นอยู่ในสถาน
ไหน มันน่ารักเสมอนะปัจจุบันก็ยังคงน่ารักเสมอ

เพราะอะไรคะทำไมความเป็นอเล็กไม่ว่าจะอยู่ในมิติไหน
ทำไมเรายังถึงคบกันและรักกันได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
เราไม่ได้ทำร้ายกันนะคะตอนที่เราคบกัน
มันก็มีแต่เรื่องดีที่เราอยากจะมีให้แก่กัน
ค่ะแต่ว่ามันมาถึงจุดหนึ่งที่แบบตอนนั้นเต้ยก็เด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนเราอายุเท่ากันเนาะมันก็ยังแบบ เด็กทั้งคู่อะไรเงี้ย
มันก็อาจจะมีบางจุดที่จริงถ้าย้อนกลับไป
เรื่องนี้มันอาจจะแก้ไขได้อะไรเงี้ยแต่ณวันนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
แล้วมันกลายเป็นว่าพอการที่เต้ยกับอเล็กแยกปุ๊บอะ
แต่เราทำสิ่งดีๆด้วยกันมาต้องเยอะอะค่ะ
ก็เลยมองว่ามันไม่ได้มีความความสำคัญอะไรที่เราจะต้องหยุดทำมันอะ
เรามองเห็นแบบเราเรารวมกัน
เราทำอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม

หรือกับใครหลาย ๆ คนได้ตั้งเยอะ

ทุกวันนี้เขายังเป็นที่ปรึกษาเบอร์ต้นๆของชีวิตถูกไหม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องครอบครัว
หรือเรื่องปัญหาการงานใช่ไหมคะ
เป็นเรียกว่าเป็นเพื่อน
เหมือนเป็นเพื่อนชีวิตคนหนึ่งเลยอะค่ะ โอ้ใช้คำด

เต้ยเองก็จะถามถ่ายเขาตลอดเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ด้วยความที่เราทำงานด้วยกันด้วยอะค่ะ
ยังเป็นแบบ หุ้นส่วนของกันและกัน เรา ต้องคุยกันตลอดใช่ ใช่ใช่
เวลาเขาเจอปัญหาอะไร เราก็คอยซับเขาตลอด
หรือไม่ว่าเต้ยเชื่อว่าในชีวิตเต้ยอะ
เขาก็เป็นห่วงเต้ยตลอดว่าไอ้นี่มันจะเป็นยังไง
ความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงมันจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบมันกลายเป็นเราโตมาด้วยกันนะคะ
มันเป็นความเอื้อเฟื้อแล้วก็เป็นการเกื้อกูลที่ดีต่อกันนะคะ
ความรักครั้งปัจจุบันเนี่ยครับปรึกษาอะไรมา
ไม่ได้ปรึกษา ใช่ใช่ก็จะอัปเดตเขา เหรอ ว่า
เหมือนเต้ยจะสนิทกับพี่สาวเขา
ขออนุญาตไหมครับว่าอเล็กนี่เราขอมี

เธอเธอสกรีนเป็นไงในฐานะผู้ชายกับผู้ชายอะไรเงี้ยมีไหมมีไหม ไม่
เขาก็จะแบบว่าเออเป็นคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ย
ก็มีแบบถามไถ่เหมือนเพื่อนที่อัปเดตกันอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยตัวเอง จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อ่าครับ
เล็กก็แบบว่าเออดีดีแบบ จริงดีอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า
แล้วเล็กมาปรึกษาแล้วไหมเวลามีสาวๆเนี่ยค่ะ

มีความสุขก็ดีใจด้วยมากๆมากๆ
เต้ยไม่เข้มข้นเท่าอเล็กค่ะ
ความชอบส่วนตัวแล้วก็
พอเราได้เข้ามาทำตรงนี้แล้วเรียนรู้ไปเรื่อยๆมัน

ชอบน้ำชอบทะเลชอบป่าหรือชอบมันเป็นภาพรวม

คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมคือเรื่อง เดียวกันหมดเลยค่ะ อืม ครับ
เป็นคนที่ธรรมชาติฮิวตัวเองอะค่ะ
ทุกครั้งที่เวลาแบบไปเที่ยวตามที่ต่าง
ภูเขาทะเลหรืออะไรก็ตามที่มันมีธรรมชาติอะค่ะ
เราจะรู้สึกว่าเราได้รับพลังดีๆจากเขาเสมอ
ถามถึงเรื่องกิจกรรมที่ทำกับอเล็กหน่อยบริษัทชื่ออะไรนะคะ
พี่เห็นเขาเอาคนตาบอดไปดำน้ำโอ้โหมันเจ๋งมากนะเป็นแนวควา
คิดที่มันแจ๋วมากนะคะ จุดเริ่มต้นมาจากอะไร?ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นมาจากไปช่วยช้าง ก่อนค่ะเรื่องช้าง
ใช่ค่ะเหมือนแค่พูดขึ้นมาลอยว่า
อยากจะช่วยช้างจังเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ดันไปเจอถูกคนค่ะตอนนั้นเป็นครัวลงกฎค่ะ
ที่เขาแบบดูแลช้างอยู่ด้วยอะไรเงี้ย

มีช้างเชือกนึงอายุสามสี่ขวบ
อยู่ที่ภูเก็ตตอนนั้นก็ไป
ก็บอกว่า ไปดูรูปพรรณสันฐานเขาก่อน
เขาเป็นช้างใจดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ
บอกข่าวในในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ
แล้วทุกคนก็แบบ เหมือนเรารู้เลยว่าคนไทยอยากช่วยช้างมาก

ณตอนนั้นบอกไปปุ๊บกลายเป็นว่าเราถ่ายชีวิตเขาได้เลยอะค่ะ
เราก็เลยเหมือนแบบพาเขาขึ้นมาจากเป็นช้างนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืม
มาอยู่ที่เขาใหญ่มาสอนเด็กๆตาบอด
อยากจะส่งต่อหรืออยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่รักเราบ้าง

นานมากค่ะสิบห้าปีอะไรอย่างนี้เลยอะ
ค่ะ แล้วก็แฟนคลับเต้ยเป็นกลุ่มแฟนคลับที่ไม่เหมือนแฟนคลับที่ไหนเลยค่ะ
ตกใจนะเนี่ยทำไมล่ะ ไม่แสดงตัวตนเหรอ? ขี้อายมากพี่เล
ไม่แสดงตัวตนเวลามาเขาจะแบบ เขาจะเขินเต้ยมากอะ โธ่
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยกรี๊ดค่ะ แบบขี้เขินอะไรเงี้ย ก็อาจจะเหมือนเต้ย อะ อืม ก็ ใช่แต่เต้ยบอกเขาแล้วค่ะ ล่าสุด มีแฟนมีตบอกเขาแล้วว่าต้องแสดงออกนะไม่งั้นเต้ยไม่รู้ เออให้แสดงออกเลย เหรอคะ เหมือนเราไหม อืม อืมอืมอืมรัก นะแต่ไม่ได้แสดงออกมากครับ แสดงออกหน่อยอืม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
เต้ยก็คงยังทำงานในวงการอยู่ค่ะ ไม่ทิ้งนะ
อยากที่จะโตไปอีกหนึ่ง step อะไรเงี้ยอาจจะแบบมาทำอะไรเกี่ยวกับเบื้องหลัง เพิ่มขึ้น นั่นไง

อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ เสียงเพราะเหมือนกัน ร้องสนุกสนุกดีกว่าค่ะ
ได้ไหม หลังจากนี้ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและก็ทุกสิ่งที่คาดหวังนะครับ
วันนี้ยินดีที่ได้คุยกันขอบคุณเต้ยจริน มากที่สุดนะครับขอบคุณนะครับ

บ